ความเชื่ออยู่ที่นั่นอีกนะครับซึ่งเขาบอกว่าซ่อนอยู่ที่ศาลแห่งนั้น
เป็นเรื่องราวอะไรติดตามกันเลยครับ
ปีแล้วที่สารเจ้าแม่ทัพทิมท่าล่อจังหวัดพิจิตรเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน
และผู้เลื่อมใสสัทธาทั้งใกล้และไกลยิ่งกว่านั้นสารเจ้าแห่งนี้ยังเป็นที่สอนหนังสือไทยจีน
ให้แก่บุตรหลานในหมู่บ้านนอกจากจะมีงานประเพณีเล่นงิ้วประจำปี
อีกหนึ่งในประเพณีชาวท่าล่อที่ลูกหลานยังคงสืบทอดมาทุกปี
นั่นก็คือการกินโต๊ะ
กินโต๊ะก็คือจัดกินโต๊ะพวกลูกหลานแล้วก็เชิญทางสมาคมอะไรมากินกัน
แล้วมีการประมูลของก็จะมีของเจ้าแม่อย่างเช่น
สมมติว่าเป็นโคมไฟเจ้าแม่ก็จะมีการทำพิธีในวันนั้น
เสร็จแล้วก็เอาไปประมูล ประมูลก็คือลูกหลานของชาวท่าล่อก็จะประมูลกัน
ใครได้ไปก็เหมือนเป็นสิริมงคล
ตามคุณภูริกไปรู้จักความศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าแม่ทัพทิมกันต่อครับ
อันนี้คือโต๊ะตะปูในวันที่มีงานองค์เจ้าแม่ท่านจะเข้า
เหมือนเข้าแล้วก็ท่านจะนั่งโต๊ะตัวนี้โต๊ะตัวนี้ก็จะไปอยู่ด้านล่าง
แล้วท่านก็จะนั่งนั่งดูงิ้ว
ภายในศาลเจ้าแม่ทัพทิมท่าล่อจะมีองค์เจ้าแม่ทัพทิมเป็นองค์ประธาน
ด้านขวาเป็นที่ประทับของเจ้าพ่อกวนอูด้านซ้ายเป็นที่ประทับของเจ้าพ่อปุ้นเถ่ากงและปุ้นเถ่ามา
ที่นี่ยังมีระคังโบราณที่ถูกจารึกเป็นภาษาจีน นอกจากนี้ยังมีโป๊ยป้อหรือวัตถุกายสิทธิ์
ซึ่งเป็นอาวุธประจำเซียนทั้งแปดจำนวนสองชุดมีสิบหกอัน
อาวุธอันเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในตอนที่ทางศาลเนี่ย ได้มีการจัดพิธีแห่เจ้า
ถ้าแห่เจ้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีลุยไฟ โดยสัตวุธพวกนี้เนี่ยก็จะมีคนถือ
และวันที่มีงานประเพณีเดินลุยไฟ
ก็จะได้เห็นถาวรวัตถุอันลำค่าอีกหนึ่งอย่าง
นั่นก็คือเกี้ยวที่ใช้เป็นที่ประทับขององค์เจ้าแม่ทัพทิม
เกี้ยวทำมาจากไม้แก่สลักทั้งหลังตามแบบศิลปะของจีน
ซึ่งได้นำมาจากประเทศจีนเช่นกัน
วันที่มีงานลุยไฟเนี่ยก็จะนำองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วก็เจ้าพ่อปุณโฑกงมาเนี่ยมาประทับในเกี้ยว
แล้วก็จะมีคนหามสี่คน แล้วก็เดินไปตาม ตลาดเหมือนไป ทำให้มันมีโชคมีลาภหรือว่าปัดเป่ารังควานอะไรประมาณนี้
จะเป็นโรงเรียนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบชื่อว่า

ณสองร้อยคน โรงเรียนยกเองเมื่อในอดี

นั้น ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้อง

สองพันสี่ร้อยสิบ ซึ่งโต๊ะเรียนสมัย

ของชาวจีนไหหลำครับ แล้วตอนนี้ก็จะมีของเก่า อันนี้คือกระจกสมัยก่อนถ้าเกิดว่าคล้ายๆกับพวกขึ้นบ้านใหม่คืออะไรเงี้ย
พวกนี้มันจะเป็นคำอวยพร เขาก็จะให้กัน
ก็ผูกพันมาตลอดนะครับเพราะผมเกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่อยู่ที่นี่เรียนที่นี่มาตลอด
จากความศรัทธาอย่าลืมแวะเที่ยวชม
และทำความรู้จักกับประวัติศาสตร์ของชุมชนท่าล่อ
ซึ่งเป็นชาวจีนไหลำให้มากขึ้นกันด้วยนะครับ
ทั้งจากสรรเจ้าแม่ทัพทิมและโรงเรียนยกเอง
สารเจ้าแม่ทัพทิมท่าล่อตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำน่าน
ฝั่งด้านหลังใกล้กับริมทางรถไฟสายเหนือ
ผู้ที่สนใจและต้องการที่จะมาเคารพบูชา
สามารถเดินทางไปได้ทั้งทางรถยนต์และทางรถไฟ
โดยทางศาลจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เจ็ดนาฬิกา
ถึง๑๖นาฬิกา๓๐นาทีทุกวันครับ